คุณผู้ชมคะมีนางเอกลูกครึ่งไทยฮอนแลนด์คนนึงอะค่ะ
สังกัดสถานีโทรทัศน์ช่องหนึ่งขอใช้เป็นนามสมมุตินะคะ
เรียกน้องว่านางสาวใจก็แล้วกันอายุยี่สิบหก
น้องไปแจ้งความบอกถูกตำรวจอนาจารย์ค่ะ
คือน้องก็ขอความช่วยเหลือผ่านทนายตั้มนะคะทนายสิทธาเบี้ยบังเกิด
แล้วก็ไปแจ้งความที่สอนอคันนายาวเพื่อให้เอาผิดกับตำรวจนายหนึ่ง
เป็นระดับสารวัตรสอบสวนย่านบางพลัด อนาจารย์
ข้อหาอาณาจารย์ เธอเล่าให้ฟังแบบนี้ค่ะ อืม
หนึ่งสิงหาคมตัวน้องกับเพื่อนเพื่อนเนี่ยไปเที่ยวกัน
ก็มีผู้ชายคนนึงผู้หญิงสามคน ก็จนถึงประมาณสักตีสาม
สิงหาคมนะคะเพื่อนผู้หญิงชวนไปต่อไปบ้านเพื่อนของเพื่อนอีกทีแถวแถวคูบอน แล้วเจ้าของบ้านอะเป็นผู้ชายตำรวจนายเนี้ยนั่งดื่มอยู่ที่ห้องโถงด้านล่างตีสี่เธอก็นอนหลับบนโซฟาตรงห้องโถงก็ไม่ได้ดื่มแอลกอฮอล์อะไรเพิ่ม เก้าโมงเช้ารู้สึกมีคนมาลูบตัวมาลูบหน้าอกถ้าตื่นขึ้นมาอ้าวตำรวจนายนี้พยายามจะนอครับ อืม นเบียดข้างๆ
วางอยู่บนตัวเธอทั้งทั้งที่โซฟามันนอนได้คนเดียวมาเบียดเธอได้ยังไงเธอก็ตกใจลุกขึ้นพยายามมองหาเพื่อนก็มีเพื่อนผู้ชายที่รู้จักกันนอนโซฟาใกล้ๆเลยรีบปลุกแล้วก็ออกจากบ้านทันทีค่ะ อ่าก็เลยมาขอความช่วยเหลือทนายตั้ม ท่านผู้ชมครับทนายตั้มบอกว่าหลังเกิดเหตุตำรวจนายนี้พยายามติดต่อผ่านเจ้าของบ้านแล้วก็เพื่อน ของน้องที่เป็นผู้เสียหายเพื่อจะขอโทษนะครับ ซึ่งเจ้าของบ้านเขาก็พยายามที่จะเป็นคนกลางในการเจรจากลายเกลี่ยแต่ยังไม่มีผู้ใหญ่
ที่มาเจรจากไกล่เกลี่ยอะไรพวกนี้นะครับส่วนผู้เสียหายยืนยันว่าจะดำเนินคดีให้ถึงที่สุด ซึ่งเรื่องนี้ทนายตั้มบอกว่ามันเข้าข่ายข้อหากระทำอนาจารมีโทษหนักจำคุกสิบปีปรับ สองแสน บาท และจะร้องเรียนไปยังกองบัญชาการตำรวจนครบาลให้ตั้งคณะกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริงและลงโทษทางวินัยด้วย ตัวน้องผู้หญิงที่เสียหายทนายตั้มบอกว่าตอนนี้สภาพจิตใจย่ำแย่มากยังไม่พร้อมให้ข้อมูลกับสื่อ
ตัวน้องเองกังวลเรื่องความปลอดภัยไหมครับเพราะว่าคู่กรณีก็เป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจ

เขาก็บ่นให้ฟังผมก็บอกว่าคงจะไม่ถึงขนาดนั้นหรอก
ไม่ถึงขนาดว่ามีเพศสัมพันธ์
พยายามที่จะแบบว่าลวนลามอะไรต่างน้อง
พอดีก็ไม่อยากจะพูดไปลึกมาก
เดี๋ยวรอดูขั้นตอนต่างต่อไปกันแล้วกันนะฮะ
เราก็ต้องรอฟังทางตำรวจทางนั้นเขาด้วยว่า